คุณขวัญอุสามณีที่ถามว่าสรุปแล้วนางมีแฟนไหม
นางก็บอกว่าปัจจุบันนี้ นางก็แอปนั่นแหละยังก็ยังไม่ตอบหรอกว่ามีแฟนหรือเปล่า
นางก็บอกแค่คุยคุยกันอืมนางก็บอกคุยคุยกันกับคนที่คุณบอกนั่นแหละ
คนที่คุณไปถามเขานั่นแหละร้อยตีธนกฤษจิตอารีรัฐ
ซึ่งก็เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
หนูก็เลยเข้าไปปรึกษาเขาว่าจะมีโอกาสยังไง
ทุกวันนี้นางไปอยู่กับเขาด้วยนะไปทำงานไปทนงทนายกับเขาด้วยนะ
แล้วก็ไปเรียนหลักสูตรทนงทนายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ล่าสุดในแอคเคาน์ TikTok เนี่ย
มีชาวเน็ตลายหนึ่งก็โพสต์ภาพ ขวัญ แล้วก็แฟนเรียกว่าแฟนแล้วเนาะ
แล้วก็คุณนายแม่กำลังเดินอยู่บริเวณวัดนะฮะ

ฝ่ายชายได้เต็มๆเลยดูนี้ บอกเลยว่า happy ทั้งเรื่องงานเรื่องความรักเลยล่ะ อืม คนก็ไปตามถ่ายได้นะแม่เนาะ อืม นี่ อืมคุณแม่กลัวไหมกลัวเจอแบบนี้ไหม กลัวคนแอบถ่ายแบบนี้ไหม เพราะ เจอไงไม่กลัว เขาไม่ยอมไปไหนกับฉันอยู่แล้ว เอา อ้าว เขาไม่ได้เป็นอะไรกับฉันนะ ก็เป็นคนทำบ้านให้เนาะ อืมแต่ทำบ้านถึงบอกว่าไม่เสร็จสักทีไง

บ้านมันเก่าแล้วต้องทำใหม่หมด
ใช่ไหมล่ะบ้านฉันเก่าแล้วเธอฉันก็ต้องทำใหม่หมด จริง ๆอืม ทำสองหลังด้วยนะพี่หนูเข้าไปดูไอจีบ่าวเท่าสิเขาเล่นพี่แล้วนะบ่าว เท่าอะ เขาบอกเขาบอกว่า ทำไม บ่าว เท่ามาอีกไงบ่าวเท่า มันจะมาอะไรกับพี่ไงพี่บ่าวเท่าอะไรวัน นี้
ลุงแล้วแล้วสามคนนี้เรายังเรียกพี่อยู่เลยว่ะ
ก็จริงและสามสิบหกไปเรียกลุงได้ยังไง